เด็กหญิงอายุแค่สิบสาม ถูกน้าแท้น้าแท้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ข่มขืนมาแปดเดือนเรื่องมันแดงได้ยังไง
พ่อของเด็กหญิงเนี่ยออกจากเรือนจำมาลูกไปเล่าให้ฟัง
ลูกไปเล่าให้ฟังว่าถูกน้าเนี่ยทำแบบนี้ฮะ
ตอนที่เราทำนี่เด็กร้องเด็กอะไรไหมครับ

คือ เขามีขัดขืนมีอะไรเราไหมครับ
อ่าแล้วเราก็ออกไปหรือยังไง ก็นอนที่นี่

เล่นเสร็จปุ๊บเราก็ไปไหนต่อ
ก็ออกไปทำงานบ้าง
นี่เป็นช่วงที่ผู้ต้องหาถูกคุมตัว
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ซึ่งต้องทำในบ้านพักของตำรวจนะ
แทนการจะไปจำลองในสถานที่จริง

ผู้ต้องหาคดีนี้อายุสี่สิบสี่ปีครับ
มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลยนะ

แล้วก็มีศักดิ์เป็นน้าแท้ของเด็กอายุสิบสามปีนะฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย

ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำในข้อหายาเสพติด
ส่วนลูกสาวคือเด็กหญิงอายุสิบสามปีนะฮะ

เนื่องจากพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เด็ก

ความสนิทสนมไว้วางใจระหว่างเด็กหญิงนะ
ก่อเหตุขืนใจมานานถึงแปดเดือน

พ่อพ้นโทษออกมาเด็กเล่าให้พ่อฟัง

และมีการสอบปากคำโดยสหวิชาชีพด้วยนะครับ
จนนำไปสู่การจับตัวน้าชายในที่สุด
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

จึงแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็ก

ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ซึ่งขณะทำแผนนะครับผู้สื่อข่าวพยายามถาม
พี่ทำทำไมเนี่ยพี่เป็นน้าเขาพี่ทำทำไม
ผู้ต้องหามีสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้สะทกสถานอะไร
บอกว่ารักเหมือนลูกรักเหมือนหลาน
แต่พอเกิดความใกล้ชิดมันเลยเลยเถิด
นี่นะฮะสติยังคิดไม่มี

อันนั้นพ่อที่เพิ่งออกจากคุก
ออกจากคุกมากลับบ้านแล้วไปข่มขืนลูกตัวเอง
ลูกแฝดมีคนโตคนหนึ่งคนเล็กคนหนึ่ง
เพิ่งเกิดขึ้นไปโอ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ

แล้วว่าเจ็บปวดทุกทีนะครับเวลาที่บอกว่าระวังคนแปลกหน้านะ

ที่ไหนไอ้คนไม่แปลกหน้าเนี่ยมันก็ก่อเหตุกับเด็กเยอะนะ